คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
กลางตลาดเลยเอาปืนสงครามมาเลยอาวุธสงครามมากราดยิงเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางตลาดที่อำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งนะคะแล้วก็มีคนถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เจ็บสาหัสไปหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ตำรวจสพควรเนียงจังหวัดสงขลาได้รับแจ้งนะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มแบบอุกอาจกลางตลาดเลยค่ะ
ในเขตเทศบาลตำบลควนเนียงก็นำกำลังไปตรวจสอบนะคะ ที่เกิดเหตุ
เจอรถกระบะสีบรอนทองทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิงสองสามสามสามพัทลุง
จอดอยู่ริมถนนด้านหลังสถานีรถไฟควรเนียงนะคะ แล้วก็รอยกระสุนปืนเนี่ย
รอบตัวรถเลยคุณผู้ชม มีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในรถค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะด้านคนขับนะคะชื่อว่านายเซ็นเล่งกูลอายุหกสิบห้าปี
ชาวบ้านเขาเรียกว่าบังเซนนะคะเป็นอดีตสารวัตรกำนันตำบลห้วยลึกอำเภอควรเนียง
แล้วก็คนในพื้นที่รู้จักกันดีนะคะตอนเกิดเหตุชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก็พยายามเข้าไปช่วยนะนำร่างออกมาจากรถแล้วก็จะส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทัน
เพราะว่าถูกยิงไปที่ลำตัวด้านขวาหลายนัดก็เลยเสียชีวิตคาที่อะค่ะ
นอกจากนี้มีคนถูกลูกหลงด้วยเป็นคนงานก่อสร้างนะคะ
ได้รับบาดเจ็บไปคนหนึ่งกระสุนเนี่ยเข้าที่ท้องเลย
คนที่ถูกลูกหลงก็อาการหนักนะคะ เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลควรเนียงไป
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนมีแค่เศษหัวกระสุนปืนที่แตก
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าเข้าไปตรวจสอบไปเก็บไปดูนะคะ
ว่าเป็นกระสุนปืนชนิดไหนไปดูหลักฐานนะคะ
เพื่อตรวจสอบหาคนร้ายนำตัวมาดำเนินคดีเบื้องต้น
ใช้อาวุธสงครามมากราดยิงกลางตลาดแบบนี้เลยอะค่ะ
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนะคะเจอในเสนเนี่ยขับรถกระบะไปจอดที่ริมถนน
แล้วก็ลงไปหาภรรยาที่ขายของอยู่ในตลาด
พอเดินกลับออกมาจากตลาดขึ้นไปนั่งบนรถ
คนร้ายขับรถเก๋งไม่รู้ชนิดนะคะ
ขับรถเก่งมาประกบเลยนะคะแล้วก็เอาปืนยิงใส่เลย
ยิงออกมาจากในรถนะคะกระหน่ำยิงใส่เลย
ตอนนั้นเนี่ยที่หน้าตลาดคนเยอะค่ะคนพลุกพลาด
แต่คนร้ายก็ยังกระหน่ำยิงอะค่ะพอยิงเสร็จก็ขับรถหลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าสาเหตุยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากเรื่องอะไรนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
คือผู้ตายเนี่ยเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่ตำบลห้วยลึกนะคะ
แล้ววันนี้เพิ่งมีการเลือกตั้งกำนันตำบลห้วยลึกด้วย
แล้วน้องชายของผู้ตายชนะเลือกตั้งด้วยได้เป็นกำนันนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งอาจจะมีส่วนเชื่อมโยงทำให้ถูกยิงเสียชีวิตก็เป็นไปได้

เดี๋ยวจะต้องเชิญญาติเชิญคนใกล้ชิด
มาสอบสวนในรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะ